ขออนุญาตเล่าหนึ่งถึงเรื่องความชอบของของคน
และความคาดหวังของคนที่ได้พบเจอตัวเรา

ความคาดหวังคือเจอตุ๊กกี้มีห้ามุกอะ
วันนี้กูเตรียมฮาห้าฮุกแน่นอน
ร่าเริงตุ๊กกี้ต้องร่าเริงตุ๊กกี้ต้องหยอกได้

ที่หม่ำเท่งโหน่งพูดในทีวี

หนูเคยโดนเรียกว่าอีเตา คือห้างใหญ่มากใจกลางเมืองกรุงเทพอะ

เสียง แล้วหนูก็เป็นคนที่ถอดหน้ากากตลอดเลย เพราะว่ารับรับเงิน
แล้วไงทำงานรับเงินแล้ว ชีวิตจริงแล้วอะ ไม่ได้นะ
จะมาพูดกับหนูอย่างนี้ไม่ได้นะสวนกลับปรากฏว่าการสวนกลับเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นผลลบ เพราะ ตอนแรกไม่รู้เรื่องหรอกค่ะก็
ด่ามาด่ากลับไม่โกงใครว่ามาใครเม้นมาหนูก็เม้นกลับ
ใครด่ามาก็ด่ากลับโอ้ปรากฏว่าหนึ่งสองปีที่ผ่านมา
ปัญหารุมเร้าเกี่ยวกับตัวหนูเยอะมาก นั่นก็คือดังแล้วยิง
ลืมกำพืชดังแล้วหยิ่ง แล้วก็หลายอย่างเลย
เห็นตลกมาในทีวีเลยความคาดหวังของคน เริ่มลดน้อยลง
ก็มานั่ง นั่งนึกกับตัวเองเลยว่า ผิดพลาดตรงไหนลือ
เอาถามคนใกล้ตัวก่อนเลยนั่นก็คือแฟนหนู
ถามบูบูเลยบูบูฉันถามจริง ฉันดำเนินชีวิตความเป็นศิลปินผิดตรงไหน
เล่าให้ฟังหน่อยสิ เขาเลยบอกว่าบางทีอะ
คำว่าเฟคเนี่ย มันดีมากเลยนะ กับชีวิตตุ๊กกี้อะ
คือยังไงอะตุ๊กกี้ห้ามหน้าบึ้งพอหน้าบึ้งปุ๊บ
มึงเกิดมามีกรรมไมกี้เกิดมายังไงมีกรรมปากมึงคว่ำ
ถ้ามึงหน้าบึ้งปุ๊บปากจะคว่ำเหมือนคนแบบหน้าหยิ่ง
หนูก็ทำหน้าเนี้ยกับกระจก ลองหน้าบึ้ง เออ หน้าหยิ่งจริง
ลองยิ้มนิดนึงสิ เออน่ารักขึ้น ความคาดหวังของคน
เพราะว่าเรามีอาชีพเป็นตลก เพราะฉะนั้นแล้วความคาดหวังของคนนั่นแหละคือแฟนคลับเรา
ลองเฟกลองเปลี่ยนแปลงความทุกข์เอาไว้ในใจ อย่าออกมา เก็บไว้
ถ้าอยากกรี๊ดก็ไปกรี๊ดที่บ้านแต่เวลาที่เห็นแฟนคลับร่าเริงยิ้ม
หนูก็เปลี่ยนวิถีตัวเองนะ แต่มันอย่างที่บอกว่าในช่วงที่โซเชียลยังไม่มีผลมากมายอะ
เราเวลาจะแก้ข่าวทีก็ต้องรอ รอไทยรัฐออนไลน์ รอไทยรัฐหนังสือพิมพ์
ลงข่าวทีถึงได้รู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เราไม่มีโซเชียลเป็นของตัวเองเพื่อจะแก้ข่าวในในในโซเชียลเราไงคะ
ปรากฏว่าหนูก็ไม่มีอีเวนต์ห้างอะหน้าอย่างหนูอะ
และที่สำคัญนักข่าวไม่ตามหนูไปเพชรบูรณ์แน่ นักข่าวไม่ตามหนูไปมหาสารคามแน่นอน
เพราะงานหนูมันเป็นงานกลางแจ้งคอนเสิร์ตในทุ่งนาคอนเสิร์ตตามตลาดนัดเงี้ย
นักข่าวไม่ตามหนู เราก็เลยไม่มีโอกาสที่จะแก้ข่าวณตรงนี้
บ่งบอกถึงความจริงที่เราอยากจะพูด มันก็เลยติดตัวหนูมานี่แหละ
คำว่าดังแล้วหยิ่งเรื่องมากเรื่องเยอะอะไรต่างๆนานาซึ่ง
ถ้าย้อนไปได้อะ อยากให้ไทยรัฐออนไลน์อะไปเกาะติดหนูตั้ง
สิบห้า ปีที่ผ่านมา ด้วยซ้ำไปปรากฏว่าก็โชคดีค่ะ
ตรงที่ว่า เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนตัวเองเพื่อแฟนคลับ
ทุกวันนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะกลับมาสักเก้าสิบแล้วค่ะ
ในความเรื่องของการเข้าใจผิด เพราะว่าหนูเล่นทุกอย่างในเรื่องของโซเชียล
แฟนเพจ Facebook Instagram Twitter แม้กระทั่ง TikTok
อะไรที่มันเรียบเกี่ยวกับโซเชียลหนูเล่นหมดเลย เพื่อให้คนได้
แฟนคลับหนูที่รักหนูได้รู้ความจริงจากตัวหนูเอง
เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าอุปสรรค ความลำบาก หรืออะไรก็ตามก่อนจะเป็นตุ๊กกี้อะหนูขอยึดเลยว่า
ความลำบากในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของความรู้สึกดีกว่า กว่าจะเป็นตุ๊กกี้มันมันมันมัน
ทุกกี้ทุกวันนี้มันผ่านมาเยอะมากเลย ในเรื่องของความรู้สึกคนที่รักตุ๊กกี้
ช่วงของความรู้สึกมันติดตัวจริง